รัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่
ของขบวนพยุหายาตราทางชลมากที่ใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งในช่วงเวลานี้เองนะคะมีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะ
ปักหลักรอชมการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งนี้นะคะ
ตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดตามบรรยากาศนี้เพิ่มเติมจากคุณสืบสกุลพันธ์ดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากฝั่งธนบุรีค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีนั้น
เกิดขึ้นกลางสายน้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับท่ามกลางสายตาของประชาชน
ที่มาเฝ้าจับจ้องดูถึงความงดงามและความล้ำค่าของประเพณีวัฒนธรรมนะครับ
ตอนนี้นะครับเรารายงานสดให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงบรรยากาศนะครับ
ซึ่งขบวนเรือพระราชพิธีนะครับได้เคลื่อนขบวนจนกระทั่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ก็เป็นช่วงของกลางขบวนเรือพระราชพิธีแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูบรรยากาศสดกลางสายน้ำเจ้าพญากันนะครับ
ซึ่งผมจะได้มีการบรรยายให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับคุณผู้ชมได้เห็นเรือแสนยากรนะครับ
ซึ่งเป็นเรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักรนะครับ
โดยโขนเรือเป็นรูปของพญาครุฑนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับในขบวนเรือนั้น
เรือพระที่นั่งที่ได้อันเชิญมาใช้ทั้งหมดสี่ลำนะครับ
ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
และเรือพระที่นั่งลำสุดท้ายก็คือเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้านะครับ
กำลังเคลื่อนผ่านสายตาของคุณผู้ชม
ในจุดที่ทีมข่าวของเรารายงานก็คือระหว่างบริเวณท่าวังหลัง
กับบริเวณท่าเรือวัดละคังนะครับ

เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราชซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งกิ่ง
โขนเรือจำหลักไม้ปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปพญาอนันตนาคาราชหรือพญานาคเจ็ดเซียนได้เคลื่อนผ่านไปนะครับ
ขณะที่เรือรูปสัตว์สองลำก็คือเรือครุฑเตร็ดไตรจักรนะครับ
แล้วก็เรือครุฑเหินเห็ดนะครับซึ่งโขนเรือเป็นพญาครุฑนะครับ

คือความยิ่งใหญ่ของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับ
ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งทรง โขนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปหงเหมราชมีผู้ห้อยปลายผู้เป็นแก้วผลึก
ซึ่งในการพระราชพิธีครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
ประทับภายในบลังกัญญาซึ่งทอดอยู่กลางลำเรือนะครับ
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมาก
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งขณะนี้นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นั้น
ได้เคลื่อนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็อวดความงดงามความวิจิตรบรรจง
สู่สายตาของประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่มารอชื่นชมอยู่ที่สองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
คุณผู้ชมครับเราดูบรรยากาศในการที่ประชาชนนะครับ
ได้เดินทางมาเฝ้าติดตามการซักซ้อม
ขบวนเรือพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ
และการบรรยายให้ชาวต่างชาติได้รับฟังแล้วก็ได้รับรู้นะครับ

ทางด้านของอุปนายกสมาคมมะคุเทศอาชีพแห่งประเทศไทย
ได้นำคณะมะคุเทศประมาณ สามสิบ คน
ที่ต้องมีความจำเป็นในการบรรยายให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่มาร่วมรับชมงานพระราชพิธีครั้งนี้
และงานพระราชพิธีในวันจริงนะครับ
ได้เข้าใจถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็ขบวนเรือทั้งหมดนะครับ โดยมีการให้ข้อมูล
แล้วก็สร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับพระราชพิธีที่กำลังจะเกิดขึ้น
และถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่และเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ช่วงนี้เราฟังเสียงของทางอุปนายกสมาคมมะกุเทศอาชีพแห่งประเทศไทยกันนะครับ
เราเป็นปากประตูของวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดให้กับชาวต่างชาตินะคะ
น้องที่อยู่ข้างหลังนี้มีทุกภาษาเลยค่ะ
ทั้งภาษาอังกฤษภาษาอิตาเลียนภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสมีหมดเลยค่ะ
ฉะนั้นปกติแล้วเราจะมีการนำชมนะคะพิพิธภัณฑ์ กรมอู่ทหารเรือนะคะ
น้องก็อธิบายได้แล้วแต่ว่าความลึกซึ้งในประวัติการต่อเนื่อง
บางครั้งอาจจะยังขาดวิ่นอยู่นิดหน่อย
พยุหายาตราเนี่ยนะคะพี่คิดว่าคงไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่ยังมี
มันคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุด
บางครั้งเราอาจจะเห็นแค่ลำหรือสองลำในขบวนย่อย
แต่คราวนี้เป็นพระเกียรติยศเนื่องจากพิธีบรมราชาพิเศษส่วนปลายใช่ไหมคะ
ฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่าพูดแล้วก็ขนลุก
เรามีความรู้สึกว่านี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่เราจะได้เห็นเรือทุกลำออกมา
เป็นพระเกียรติยศของพระองค์ท่านในพิธีบรมราชาภิเษก
ฉะนั้นถ้าน้องได้โอกาสดีที่จะสามารถเล่าเรื่องราวเรียงร้อยเรื่องราว
ถ้าเรารู้จริงแบบแก้วใสเลยอะค่ะไม่ว่าเราจะไปเล่าให้ฝรั่งเลเวลไหน

คุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่ประชาชนไปเฝ้ารอ
ในการที่จะชื่นชมการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธี
นั่นก็คือบริเวณด้านหน้าพระพลาสยามินทราศิริรานุสร
ซึ่งตั้งอยู่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยา
ได้มีการตั้งอัธจันทร์แล้วก็พื้นยกระดับ
ให้ประชาชนมาชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี
โดยประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง

ประเพณีแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยเนาะ
ซึ่งโอกาสที่เราจะหาดูได้มันยากอะค่ะ
แล้วเราก็คือดูในทีวีมันก็เป็นอารมณ์หนึ่งอะเนอะ

มันตื้นตันทราบซึ้งในความเป็นไทยกว่ามากกว่า กว่าที่เราจะดูในทีวี
บางครั้งโอเคมันเห็นชัดเห็นทุกอะไรก็จริงอะนะ
แต่บรรยากาศมันผิดกันพี่ชอบอย่างนี้มากกว่า
ทุกครั้งที่มีประเพณีแบบนี้พี่จะมา
นั่นเป็นบรรยากาศของประชาชนที่มาเฝ้าชื่นชม
ในการซ้อมขบวนเรือพระราชพิธี
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่กลางสายน้ำเจ้าพระยาขณะนี้
บริเวณท่าเรือวังหลัง แล้วก็ท่าเรือวัดระคังโคสิตารามนั้น
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งทรง
โขนเรือจำหลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจกเป็นรูปหงเหมราช
มีผู้ห้อยปลายผู้เป็นแก้วผลึกซึ่งในการพระราชพิธีนี้
พระบาทสมเด็จพระวชิราเก้าเจ้าอยู่หัวจะประทับภายในบัลลังกัญญา
ซึ่งทอดอยู่กลางลำเรือนะครับ โดยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นั้น
ถือว่าเป็นเรือที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสร้างขึ้นใหม่ในปลายรัชกาลที่ห้า
แล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่ หก เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
โดยตั้งชื่อตามเรือพระที่นั่งโบราณของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา
คือเรือศรีสุพรรณหงษ์หรือเรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงษ์
ปัจจุบันนี้นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์มีอายุมากที่สุดคือมีอายุหนึ่งร้อยแปดปี
นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับได้รับฟังนะครับ การเหเรือนะครับ
ซึ่งการเหเรือในการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีครั้งนี้นะครับ
มีการเหเรือสามบทด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยบทสรรเสริญพระบารมี
บทชมเรือและบทชมเมืองนะครับที่ประพันธ์ขึ้นโดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย
โดยมีนาวาเอกนัทธวัฒน์อารามเกลือ
รองภูมิหน่วยการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ
รับหน้าที่เป็นพนักงานเหเรือนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือความงดงามและความยิ่งใหญ่
ของการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับจะมีการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธี
ซึ่งเป็นการซ้อมย่อยอีกสามครั้งนะครับ
แล้วก็จะมีการซ้อมใหญ่เป็นครั้งที่สาม
นั่นคือวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้
ก่อนที่จะมีพระราชพิธีจริงนะครับ
ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ซึ่งการซักซ้อมย่อยและการซักซ้อมใหญ่
ตลอดที่จะถึงพิธีจริงนะครับ
ราชพิธีจริงนะครับก็ประชาชนสามารถที่จะเข้าร่วมรับชม
แล้วก็ชื่นชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีได้นะครับ
นี่คือการรายงานสดนะครับมาจากบริเวณระหว่างท่าเรือวังหลัง
กับท่าเรือวัดระคังโคสิตารามของทีมข่าวนะครับ

ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ
ชมผ่านทีวีเป็นการซ้อมใหญ่เท่านั้นเองนะคะ
เรายังรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของชาติไทยนะคะ
แต่ว่าย้ำนะคะวันจริงนะคะสำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้
ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
เราเป็นประสบกรณิกรชาวไทยถือว่าเป็นบุญตานะ